เหนือครับผู้หญิงคนหนึ่งหญิงสาวชาวลาวอยู่บ้านคนเดียว
สามีไปทำงานก็นั่งซักผ้าอยู่ในบ้าน
ผู้ชายคนหนึ่งเข้าไปตามหาคน ฮะ
ตามหาคนเสร็จปุ๊บขอน้ำดื่มผู้หญิงกำลังจะเอาน้ำเนี่ยที่ดื่มเสร็จปุ๊บใส่ตู้เย็นกลับไป
ผู้ชายคนนี้ต่อยหน้าต่อยท้องลากเธอไปข่มขืน ค่ะ
แล้วก็หนีออกไปนะฮะภาพวงจรปิดจับได้ปั่นจักรยานมานะฮะ
แล้วข่มขืนเขาเสร็จปุ๊บหนีออกไปก็ตามหากันตั้งแต่เมื่อวานนี้นะครับคุณผู้ชม
นะมีรอยสักที่แขนด้วยสุดท้ายตามจับกลุ่มได้แล้วนะครับ
เพิ่งออกจากคุกไปไม่รอดนะฮะถูกจับและส่งกลับเข้าคุกอีกทีหนึ่งแล้วกันนะฮะ
นี่คือภาพวงจรปิดที่ร้านขายของริมถนนในหมู่บ้านที่เกิดเหตุ
ผู้ชายคนนี้เห็นไหมฮะผอมสูงสูงสวมเสื้อเชิดสีดำ
กางเกงขายาวสีดำปั่นจักรยานไปครับเหตุการณ์ที่เห็นในภาพเนี่ย
ตอนเก้าโมงกว่าขากลับไปตอนสิบโมงยี่สิบแปดตอนไปเนี่ยเก้าโมงยี่สิบห้า
ประมาณสักหนึ่งชั่วโมงเท่านั้นชายคนนี้เป็นคนร้ายหื่นกาม
เขาว่าอย่างนั้นเลยนะฮะปั่นจักรยานไปบ้านเช่าหลังหนึ่งที่หญิงสาวชาวลาวอยู่คนเดียว
ซักผ้าอยู่คนร้ายออกอุบายแกล้งไปถามหาในจ้อนครับ
จ้อนเป็นคนเช่าคนก่อนหน้านั้นผู้หญิงก็บอกว่าเธอไม่รู้จักนะฮะ
ไม่รู้ไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยคนร้ายยังไม่ยอมคุณผู้ชมแผนสอง
ขอดื่มน้ำหน่อยหิวน้ำเธอก็ใจดีนะ
หยิบน้ำให้แต่ว่าพยายามอยู่ห่างนะกินน้ำเสร็จปุ๊บ
จังหวะเธอกำลังจะเอาขวดน้ำใส่ตู้เย็นกลับไปคนร้ายกระชากตัวมาเลย
นะฮะเข้ามาทำร้ายชกที่หน้าชกที่ท้องแล้วก็บังคับ
อย่าส่งเสียงถ้าส่งเสียงเดี๋ยวจะทำร้ายจะฆ่าให้ตายเธอว่าอย่างนั้น
นะฮะเธอก็ไม่กล้าร้องกลัวโดนฆ่า สุดท้ายคนร้ายลากเข้าไปในห้องนอนแล้ว ค่ะ
บังคับข่มขืนจนสำเร็จความไคร้แล้วคนร้ายก็ปั่นจักรยานหลบหนีไปตามกล้อง
ที่เราเห็นในภาพวงจรปิดเขาก่อเหตุตอนไปตอนมาเนี่ย
ประมาณสักหนึ่งชั่วโมงได้นะหลังเกิดเหตุเธอก็วิ่งร้องให้คนช่วย
ตอนแรกอาจจะพูดไม่รู้เรื่องเพราะเธอก็ตกใจ นะ ครับ
สุดท้ายจับใจความได้ว่าเธอถูกข่มขืนตำรวจเข้าไปตรวจสอบนะฮะ

เพื่อไปประกอบสำนวนคดีแล้วก็ไปสืบสวนหาคนร้าย

ไปถามหาในจ้อนในจ้อนเนี่ยเป็นคนที่เช่าห้องนั้นก่อนหน้านี้

เพราะว่าในจ้อนเองก็มีปัญหาเรื่องของยาเสพติดด้วย
น่าจะรู้จักกันกับนายจ้อนมาก่อนหน้านี้

ตอนนี้ตำรวจกำลังติดตามจับกลุ่มตัวคนร้ายหื่นรายนี้อยู่นะครับ อ่า